ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วได้ของแถมกลับมา

ครั้งนี้เนี่ยเป็นโพสต์ของหญิงสาวชาวเชียงรายนะคะ
เธอบอกว่าไปคลอดลูกนะคะ
แล้วก็หมอกับพยาบาลเนี่ย
ลืมผ้าก๊อสเอาไว้ในห้องไว้ในช่องคลอดของเธอ

คือมันทำให้ ร่างกายของเธอเนี่ยมันไม่ไม่ปกติเลยนะคะผู้สื่อข่าว
ไปพบกับคุณจินตนาขยันแท้ค่ะ
อายุ ยี่สิบห้า ปีอยู่ที่สันทรายงามอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
บอกอย่างนี้ค่ะเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมเจ็บท้องคลอด
ก็ไปนอนรอคลอดที่โรงพยาบาล
แล้วคลอดตอนตีหนึ่งกับอีกเจ็ดนาที
ของวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
คลอดมันก็เลือดออกเยอะนะคะ

ยัดไว้ในช่องคลอดห้ามเลือดมาอุดเอาไว้นะคะ
แล้วเธอบอกเธอได้ยินเสียงพยาบาลถามกันว่า
ผ้าก๊อสออกจากช่องคลอดหมดหรือยัง
ก็มีคนตอบบอกเอาออกหมดแล้ว

แต่ตัวเองรู้สึกว่าช่องคลอดมันระคายเคืองอยู่บ่อย
เออก็ไปถามที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

จนเมื่อยี่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมารู้สึกอะ

ปรากฏว่าเจอครับเจออะไรสักอย่างมันสักมือ

สินใจดึงออกมาเลยโอ้โหสิ่งที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นมันคือสิ่งนี้ค่ะ

เป็นผ้าก๊อสยาวประมาณหนึ่งเมตร
มีสีคล้ำกลิ่นเหม็นแล้วล่ะ
เนี่ยค่ะมันอยู่ในช่องคลอดของเธอก็เรียกแฟนมาดู
แล้วพากันไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านค่ะ
ประมาณตีสองเกือบเกือบตีสามหนูลุกขึ้นนั่งค่ะ
แล้วก็มีเลือดไหลออกจากช่องคลอดเยอะมาก หมอก็
ให้เข้าห้องคลอดอีกทีนึงเพื่อไปตรวจมดลูกค่ะ
แล้วก็การเอาผ้าก๊อต เอาเอาใส่ในช่องคลอดนี้เพื่อ
เขาบอกว่าเขา หยุดเลือดค่ะไม่ให้เลือดไหล เขาลองเขาลองเอาเขาลอง
เขาลองเอาไปไปหยุดเลือดดูว่ามันจะไหลออกไหม

แต่ถ้าไหล แต่ถ้ายังไหลอยู่เขาจะส่งตัวไปรักษาที่เชียงรายค่ะ
โอ้ดีนะที่มันไม่ติดเชื้อมากไปกว่านี้นะคะ
แล้วมันหนึ่งเมตรคุณนัทพงศ์มันไม่ใช่แบบชิ้นเล็ก
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะขออภัยวันนี้แหละ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาในแพทย์สุธิพงศ์ปาระคะนะคะ
ผู้มนวยการโรงพยาบาลเทิงก็ไปเยี่ยมนางสาวจินตนาที่บ้านค่ะ
ก็บอกว่าทราบเรื่องก็เรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบถามแล้วล่ะนะคะ
แล้วพบว่าคือหลังคลอดเนี่ย ผู้ป่วยเลือดออกนะคะ
ทีมพยาบาลก็ช่วยเหลือโดยการเอาผ้าก๊อสสอดเข้าไป
ดทับแผลในช่องคลอดเพื่อเป็นการห้ามเลือด
แล้วก็คาดว่าจะเอาผ้าออกมาไม่หมด
แต่ว่าก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาล
ก็มีการกำชับให้ผู้ป่วยกลับมาหาหมอถ้ามีอะไรผิดปกติ
ซึ่งปกติถ้าไม่มาหาหมอนอกรอบ
ก็จะนัดตรวจดูอาการหลังคลอดหกสัปดาห์อยู่แล้วนะคะ
ซึ่งผ้าก๊อสที่พบเนี่ยค่ะถ้าออกจากร่าง

แล้วก็จะติดตามร่างกายเป็นระยะค่ะ

ครับผมโรงพยาบาลไม่ได้ปฏิเสธเนาะตรงนี้ว่ามันเกิดการจริง
แต่ว่าต้องขอบคุณคนไข้นะครับว่าที่เป็นโอกาสนะครับ
ที่จะพัฒนาในเรื่องของการดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับ
เพราะว่าการที่สะท้อนมาปุ๊บทำให้เราได้มีการปรับปรุง
แนวทางของการรักษาและก็ปรับปรุงการปฏิบัติ
เพื่อให้มันไม่ให้มันมีการเกิดซ้ำเนาะ
เพื่อในการดูแลคุณภาพชีวิตและก็สุขภาพของคนเมืองเถิน

ตรงนี้เราก็ทำเรื่องแล้วก็ แจ้งทางคณะกรรมการ
คณะกรรมการก็จะมีมติแล้วก็จะกำหนดเรื่องของการชดเชย

เห็นแล้วก็ตกใจนะคะผ้าก๊อสอยู่ในช่องคลอด
แต่อย่างน้อยก็เบาใจที่คุณหมอรู้เรื่องแล้ว
แล้วก็มันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอย่างที่ตกใจนะคะ